เมื่อหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและคณะโขนธรรมศาสตร์ได้ชมการรำโนราของขุนอุปถัมภ์นรากรหรือโนราพุ่มเทวาคือนายพุ่มช่วยพูนเงินท่านได้กล่าวไว้ว่า
พอผมได้เห็นขุนอุปถัมภ์ออกรำผมก็ขนลุกเกรียวเพราะรู้ตัวว่าครูโนราที่ครูโขนละครเคยสั่งสอนให้กราบไหว้นั้นมาปรากฏตัวจริงๆเฉพาะหน้า
ศิลปะที่ท่านขุนแสดงออกนั้นเป็นศิลปะบริสุทธิ์เป็นแสงสว่างที่ส่องออกมาจากในใจคนที่เจริญแล้วด้วยวัฒนธรรมอันสูงส่งเป็นอำนาจเป็นพลังที่อยู่เหนือกาลเวลาและอายุคน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน